สุนารีกับวาวเตอร์
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าถึงแม้จะอายุห่างกันตั้งยี่สิบกว่าปี

เดี๋ยวค่ะแองจี้อะไร เขาได้ของชำรวยมาจากงานแต่ง
เมาส์ข่าวนี้ต้องกินปลาหมึกเต่าทองก่อน
มายูไปหยิบมาสิมายูไปหยิบมาให้ป๊าหน่อยไป

ธันวาคมก็มีข่าวรายงานมาว่าสุนารีราชศรีมา
คุณค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นอายุเป็นเพียงตัวเลข
มีสามีรุ่นน้องเลยแหละ

หล่อด้วยนะ อายุยี่สิบเจ็ด

แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือกันที่นนทบุรี

ที่เมืองนนทบุรีนี่เลยนะคุณ

เริ่มพิธีกันตั้งแต่เมื่อตอนประมาณเก้าโมงเช้า

เนื่องจากเราได้จดทะเบียนสมรสกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แล้วก็ซึ่งบรรยากาศเป็นไปแบบเรียบง่ายเลยทีเดียวนะคะ
มีเฉพาะคนในครอบครัวแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเพียงแค่นั้นเองประมาณยี่สิบคน

ฝ่ายตนเนี่ยก็มีพยับคำพันธ์พ่อบุญธรรม
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะคะ
แล้วก็ส่วนทางวาวเตอร์ก็มีคุณแม่
แอนนาริสเดลาฟนะฮะพร้อมกับพี่ชายแล้วก็ พี่สะใภ้นะฮะ
ซึ่งเดินทางมาจากเนเทอร์แลนด์ก็มาร่วมงานด้วย
สำหรับพิธีผูกข้อมือสวมแหวนกัน
คือเรียกกันว่าเป็นการแลกแหวนกันเท่านั้นนะคะ
ไม่มีสินสอดทองมั่นอะไรเลยทั้งสิ้นค่ะเป็น
เป็นแบบการแลกแหวนเรียบง่ายมากเลยทีเดียวนะคะ ครับ
วาวเตอร์นี่นะคะเขาเดินทางไปที่โคราช
เพื่อจะไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ของพี่ สุนารีเนี่ยนะฮะ
เสร็จแล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเดินทางเนี่ยนะคะ
เออ มาอ้าว โอเค ไปพี่รถเมย์พาไปหาเนไปพี่รถเมย์พาไปหาเนอยู่ร้องไห้ทำไม อ้าว ไปพี่รถเมย์ไปหาเนนะคะไปพี่รถเมย์พาไปหาเน โอ้เอาไปหาเนไปหาเนก่อนไปหาเนเนมาแล้ว
บอกแล้วเวลาเขาบอกเนรพ่อก็บอกไม่เอาไล่
พี่เลี้ยงออกไปเด็กไม่ได้หรอก
พี่เลี้ยงฟังรู้เรื่องด้วยไปไหนนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ

โอ้โหมันยังไวกำดัดอยู่เลยทีเดียว
แล้วก็เป็นการยืนยันได้เลยนะคะว่า
เพื่อที่จะทำให้พ่อแม่สบายใจ
ทั้งสองฝ่ายโอเคไหม

พูดอยู่ทำให้พ่อแม่นี่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ว่าเราเนี่ยเป็นคู่ผัวเมียกัน

แต่งงานกันได้นะนี่ไงเออดังนั้นเนี่ยคนแก่

มันอยากเหรอ อยากเห็น